คุณผู้ชมค่ะงานบุญผ่านไปมาที่งานฮิตกันบ้างดีกว่าค่ะ
เรือนขวัญเด็กหญิงเรือนขวัญขุนวงรายงานตัวค่ะ
แบบนี้ เลย ค่ะ ทำไมต้องเป็นเด็กหญิงเรือนขวัญ วง
นักท่องเที่ยวชาวจีนพูดง่าย

โดยเฉพาะนี่ไงเขาเห็นดาราสาวชาวจีน
จุ้ยจิ้งอี้ค่ะเธอใส่แล้วก็แชะภาพลงในโซเชียลแบบนี้
เรียกว่าเป็นการนำเทรนด์เลยนะคะ
หนุนการท่องเที่ยวของไทยแล้วก็เป็นอะพูดง่ายๆคือซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกัน อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้บรรดานักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะก็แห่กันไปช้อปปิ้งซื้อชุดนักเรียน
แล้วก็มาสวมใส่ชุดนักเรียนเดินเที่ยวไทยนี่แหละก็เดินเที่ยวกันถ่ายรูปทั่วกรุงเทพไปเลย
อันนั้นนักท่องเที่ยวนะคะและที่สำคัญอ้าวมาเจอพี่ป้อง
เฮียป้องของเราพี่ป้องนวัดพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของเราค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเฮียป้องแก ไปถ่ายละครที่จังหวัดภูเก็ตไงก็ ใจกลางเมืองเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะอืม เซตชุดนักเรียนเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เขา เทรนด์ฮิตใส่ชุดนักเรีย ถูกต้อง คือตอนแรก เห็นบอกพี่ป้อง
พี่ป้องคิดว่าเป็นนักเรียนจริงตอนแรกอะ นะคะพี่ป้องเนี่ยแกก็เดินเฉิดฉายไงเออ
นะคะแล้วที่เนี่ยตรงนี้บรรดานักท่องเที่ยวเยอะไง
พอมาเจอพี่ป้องแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญพี่โป้งเขาโด่งดังมากที่เมืองจีน
ยังจำกันได้หรือเปล่าซีลงซีรีส์เขาสาวจีนคลั่งไคล้กันมากเลย
ไม่ได้มีแค่คนจีนนะคนไทยก็มาขอถ่ายรูปเหมือนกัน
เอฟซีชาวจีนคุณผู้ชมค่ะอินเทรนด์สวมใส่ชุดนักเรียน
พุ่งตรงมาเลยขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
ทักทายยิ้มแย้มดูพี่ป้องบอกเลยว่าเป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทูตการท่องเที่ยวได้เลย ใช่

นะคะหล่อจริงนะคะได้ใจไปเต็ม

มีภาพที่เจ้าตัวใส่ชุดนักเรียนด้วยเหมือนกันนะ

จะบอกว่าถ้าแบบว่ามัธยมนะจ๊ะ
เจอแบบว่าเพื่อนชายแบบนี้นะ

ดีแล้วที่คุณไม่เจอแบบนั้นไม่งั้นเรียนไม่จบ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่ป้องค่ะกล้าวใจมากเลย
เขาหล่อแบบอินเตอร์นะหล่อในเมืองไทยอยู่แล้ว
ที่สำคัญสาวจีนกรี๊ดมาก ห ล่อเนาะ อื ม

หล่อมากน่ารักมากอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ